มาที่เรื่องนี้กันบ้างพอนึกถึงเมนแล้วก็จะนึกถึงความโศกเศร้า
นึกถึงผมใช่ไหมก็เอาผมวนรอบเมนสามรอบแล้วก็เผาเลยจะบ้าเหรอ
พาไปดูเมนที่ว่าว่าสวยงามยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้เขาว่าอย่างนั้นไปดูกันเลยครับ
หากพูดถึงเมนเผาศพหลายคนอาจจะนึกถึงภาพความเศร้าหมองหดหู
แต่ปัจจุบันมีเมนหลากหลายที่พยายามสร้างให้สวยงามอลังการทดแทนความเศร้าในบางช่วง
ส่วนจะสวยขนาดไหนไอเดียดีมากเท่าไหร่ไปชมกันเลยครับ
ไปดูเมนไทยประยุกต์ที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในประเทศไทย
มากันที่วัดสังมงคลบ้านขยองตำบลตาอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์นะครับนี่คือเมนครับ
และเป็นเมนที่สวยที่สุดในประเทศไทยและในโลกก็ว่าได้ครับ
เพราะความวิจิตรนี้สร้างขึ้นภายในงบของความศรัทธากว่า สิบสี่ ล้านบาท
ใช้เวลาสร้างกว่า สอง ปี แถมยังขึ้นชื่อว่าเป็นเมนปลอดมลพิษที่สวยที่สุดในประเทศไทยด้วย
ดูสิครับคุณผู้ชมครับลวดลายของเมนนี้มีความวิจิตรสวยงามอย่างมากเลยนะครับ
โดยรอบเมนเนี่ยเขาประกอบด้วยลวดลายไทยประยุกต์ทั้งประติมากรรมปูนปั้นลอยตัว
มีองค์เทวดายืนถือพุ่มหอกธนูและดาบด้วยนะครับรวมทั้งเทวดาที่นั่งเชิญฉัดเรียงรายอยู่ตามราวบันไดขึ้นเมน
และยังมีสัตว์หิมพานต์และพญานาคต่างๆประดับรอบเมนทั้งด้านบนด้านล่างแล้วก็อยู่รอบเมนทั้งสี่ทิศด้วยนะครับที่
สำคัญเนี่ยเตาเผาเขาเป็นระบบควบคุมอากาศปลอดมลพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช้งานง่าย
และจอนี้ครับเขาแสดงผลตัวเลขดิจิตอลที่สามารถปรับตั้งค่าความร้อน
และเวลาได้ตามต้องการเลยนะครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการออกแบบของหลวงพ่อยาสินวันโน
เจ้าอาวาสวัดสังมงคล
ตั้งแต่สร้างเสร็จพบว่ามีประชาชนเข้ามาชมเมน
และร่วมทำบุญกับวัดจากทั่วสารทิศอย่างไม่ขาดสาย
อีกหนึ่งเมนที่สวยและไอเดียเก๋ไก่
ก็คือเมนที่ประดับด้วยเครื่องใช้บริโภค
นี่คือเมนเผาศพที่วัดดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ที่ถูกตกแต่งด้วยข้าวสารอาหารแห้ง
แทนการใช้ดอกไม้สดและดอกไม้ปลอม
ซึ่งอาหารแห้งที่นำมาประดับตกแต่งประกอบด้วย
ข้าวสารถุงละห้ากิโลกรัมจำนวนหนึ่งร้อยถุง
บะหมี่กึ่งสำเร็จชนิดแบบซองจำนวน
บะหมี่กึ่งสำเร็จแบบถ้วยจำนวน สามพัน ถ้วย
และปลากระป๋อง สองร้อยห้าสิบ กระป๋อง น้ำปลา หนึ่งร้อย ขวด
งานนี้ใช้ช่างฝีมือรวมแปดคน
ในการประดับตกแต่งรอบเมนตั้งแต่ทางขึ้นลง
ส่วนบริเวณหน้าเมนจะจัดตกแต่งเป็นรูปนกยุงรำแพนหาง
พุ่มดอกไม้และน้ำตก
ซึ่งสร้างความสวยงามตระกาลตาให้กับผู้เข้าร่วมงาน
หรือผู้ที่เห็นอย่างคาดไม่ถึง
ที่ต้องตกแต่งแบบนี้ก็เพราะว่าผู้ที่วายชนตอนยังมีชีวิต
เขาชอบช่วยเหลือผู้อื่น
หากตกแต่งด้วยดอกไม้เสร็จแล้วก็ต้องทิ้ง
จึงเปลี่ยนมาเป็นเครื่องบริโภคแทน
เพราะหากเสร็จงานแล้วจะได้สามารถแจกจ่ายให้กับชาวบ้านได้
ถือเป็นเมนที่สวยอลังการไอเดียดีแถมยังส่งต่อบุญได้อีกนะครับ